คุณผู้ชมจำได้ไหมที่มีน้องหมาตัวหนึ่งไปติด

ค่ะ ใช่แน่นอนเลย ลีโอครับ เรียกมาไม่รับขาหน่ะให้รอ เขาตั้งชื่อบุรพา
พอไปเจอเจ้าของโอ้โหกระโดดแทบจะกอดคอเขาอยู่แล้ว
เจ้าทางด่วนหรือว่าเจ้าบุรพา
ไปเจอบนบุรพาวิถีตั้งชื่อว่าเจ้าบูรพา
ชื่อที่เขาตั้งคือเจ้าของตั้งคือเจ้าลีโอนะครับก็ดีใจมากกระโจนหาเจ้าของทันทีเลยตอนเจอหน้ากันนะครับ
หมาตัวนี้เจ้าลีโอเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่ารักเหมือนลูกเลยนิสัยมันล่าเริงขี้เล่น
ก่อนหน้านี้นะได้ไปส่งเจ้าลีโอไปเฝ้าร้านขายของของลูกสาวแถวสุขุมวิทหกสิบสอง
แต่จู่เนี่ยลูกสาวไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปขายของลีโอคงเหงาแหละไม่เห็นเจ้าของ
มันก็เดินตามกลิ่นรถไปเรื่อยจนมันขึ้นทางด่วนไปเองคุณผู้ชม
ดมกลิ่นตามหาเจ้าของแล้วไปตกอยู่ในช่องของต่อหม้อทางด่วนบุรพาวิถีแถวบางนานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยครอบครัวก็ตามหาอยู่พอเห็นข่าวเจ้าลีโอแบบร้องไห้เลยอะสงสารอะรีบโทรไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็รีบไปรับเจ้าลีโอกลับบ้านนี่แข็งแรงแล้วนะครับ นะฮะทางด้านของเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงเนี่ยบอกว่าการพิสูจน์ความเป็นเจ้าของก็ไม่ยากหรอกสังเกตเลยอาการมันเลย มันกระโดดหาคน ไหนที่แบบมันรักมัอืม ค่ะ ใช่ รักอะเออ นก็ จะเป็นอย่างเงี้ย เออพอเห็นดีใจกระโดดเข้าใส่ก็เลยแบบยินยอมให้เขาพากลับบ้านไป เออเขา จำหน้าได้ เขาจำหน้าได้ นะ